มาดูคดีช่อกงกันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หญิงสาวคนหนึ่งทำทีทำท่าว่าเป็นไฮโซสาวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็ไปหลอกผู้หญิงอีกสองคนเป็นชาวเชียงใหม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
บอกว่าฉันรู้จักคนใหญ่คนโตในบ้านในเมืองเดี๋ยวจะเอาเงินลงทุนไปให้นะเธอ
ขอไปขอมาหลายงวดอ้างว่าจะเอาไปลงทุนซื้อหุ้นบ้า
นี่ไงสมหน้าค่าตาใครที่เคยโดนผู้หญิงคนนี้หลอกเนี่ยไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะ
หน้าตาเขาสวยนะ สวยแต่รูปจูบไม่หอม
เหมือนไฮโซเหมือนกันนะสรุปสุดท้ายแล้วผู้หญิงสองคนนี้ที่เข้าไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยนะคะ
โดนไปยี่สิบเจ็ดล้านแต่ว่าก่อนหน้านี้เล่าย้อนไปสักนิดหนึ่ง
เขาก็เคยตกลงแล้วคนที่ช่อกงเขาก็เคยมาตกลงกับตำรวจแล้ว
หน้าตำรวจแล้วนะบอกว่าจะจ่ายเงินคืนให้เป็นเช็ค
เอาเช็คไปขึ้นเช็คมันก็เด้งอีกนะคะ
ล่าสุดเขาก็เลยไปที่ตำรวจไปพบตำรวจอีกครั้ง

วันนี้คนที่ตกเป็นเหยื่อสองสาวก็คือนางสาวพรณภากาวิชัย
แล้วก็นางจินตราวิวสันค่ะไปพบกับพันธ์ตำรวจโทมาโนธเยี่ยมเจริญ
เป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่นะคะ
ไปติดตามคดีที่เธอเนี่ยถูกนางสาวฉัดทองชัยสิทธิ์
นางสาวฉัดทองเนี่ยพื้นเพดั้งเดิมเป็นคนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
กับพวกร่วมกันหลอกลวงให้ผู้เสียหายทั้งสองคน
นำเงินมาลงทุนซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ลงทุนค้าเพชร
เธอบอกว่าเงินที่เอาไปลงทุนกับนางสาวฉัดทองเนี่ยนะคะสูญเสียไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท

ล้านเลยแล้วกล้าเอาเงินไปให้ถึงยี่สิบเจ็ดล้านเลยนะ
ผู้เสียหายเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
สองคนไปรู้จักกับนางสาวฉัดทอง
คือนางสาวฉัดทองเนี่ยเธออ้างตัวว่าเป็น คนไฮโซของจังหวัดเชียงใหม่
อ้างบอกว่ารู้จักกับผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศ
ก่อนที่จะชักชวนให้เธอทั้งสองคนมาร่วมลงทุน
ซึ่งในตอนแรกได้นำเงินมาลงทุนไม่กี่บาทนะ
สำหรับเธอเนี่ยก็น่าจะไม่เยอะนะคะแสนสองแสนบาท
ร่วมลงทุนไปกับนางสาวคนที่บอกว่าเป็น
นางสาวฉัดทอง ที่บอกว่าเป็นไฮโซเนี่ย เออนางสาวฉัตรทองเนี่ยนะคะ เออ
เอาเงินตอนแรกไปลงทุนก็คือประมาณสองแสนบาท
ตอนแรกเนี่ยก็ได้เงินค่าตอบแทนนะคะแล้วก็ได้ผลกำไรมาด้วย
เธอก็เลยหลงเชื่อ ก่อนที่จะถูกชักจูงให้นำเงินลงทุนไปลงทุนเพิ่มอีก
จากนั้นนางจินตรา เธอบอกว่าโอ้โหได้กำไรงดงามแบบนี้

เอาอีกสิเอาเงินลงทุนไปเพิ่มเลยอีกสิบเก้าล้านบาท
ส่วนนางสาวพรณภาเนี่ยก็ลงทุนเพิ่มเหมือนกันนะคะ
ล้านห้าแสนบาทสองคนรวมเอาเงินไปให้ฉัดทองลงทุนเนี่ย

หลังจากนั้นสักพักค่ะบอกว่าจะขอถอนเงินลงทุนคืน
แต่ก็พยายามทวงถามจากนางสาวฉัดทองนะ
มาทราบว่าสุดท้ายเนี่ยจริงแล้วนางสาวฉัดทองเนี่ยก็ไม่ได้นำเงินไปลงทุนนะคะ
ตัดสินใจนำเอกสารหลักฐานต่างเข้าแจ้งความเอาผิดกับนางสาวฉัดทอง
ในข้อหาช่อกงทรัพย์เมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา
ฟังเสียงผู้เสียหายเล่ากันหน่อยนะคะ ซึ่งช่วงแรกเราเอาเงินไปให้ก็มีผลตอบแทนกลับมาจริงอะค่ะ แต่หลังจากนั้นก็ เราจะเอาทุนของเราออกก็เลยเกิด เขาก็เลย
หลังจากที่สองสาวเขาไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยเรียกตัวคนก่อเหตุก็คือนางสาวฉัดทองมาสอบปากคำ
สุดท้ายก็มีการเจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหายยอมรับนะคะ
รับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าทำจริงก็เลยมีการไกล่เกลี่ยกัน
สุดท้ายบอกว่าเอาแบบนี้เดี๋ยวชำระเงินคืนให้แบ่งเป็นแปดงวด
คือจะเซ็นเช็คให้นะคะเซ็นเช็คให้กับผู้เสียหาย
ตำรวจเขาก็เลยมีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่หลังจากนั้นนางสาวฉัดทองก็มีการเซ็นเช็คไปให้นะ
ผู้เสียหายเอาเช็คเนี่ยไปขึ้นเงินกับธนาคารพบว่า
ใบที่นางสาวฉัดทองเซ็นให้เนี่ยคือเช็คเด้งค่ะ
พอเช็คเด้งเสร็จปุ๊บก็พยายามที่จะติดต่อว่าอ้าวไหนบอกว่าจะแบ่งจ่ายแปดงวด
ปรากฏว่าสุดท้ายติดต่อนางสาวฉัดทองไม่ได้นะคะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะหลบหนีไปแล้ว
พนักงานสอบสวนก็เลยไปขอสารอนุมัติออกหมายจับนางสาวฉัตรทองนี้นะคะ ค่ะ